คุณผู้ชมครับช่วงแรกแบบนี้เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องของงานดีดีกว่า
ถูกต้องเป็นประเพณีดีหลังช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะ
ยังคงมีประเพณีดีให้เราติดตามให้เราสืบทอดให้เราอนุรักษ์กันอีกมากมาย
ไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะพาไปดูงานสุดยิ่งใหญ่ตระการตาของจังหวัด
ค่ะ ยิ่งใหญ่มากเห็นไหมว้าวมากอะคุณ
ช่วงหลังเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะ
อายุทยาเขาก็จะมีประเพณีห่มผ้าเจดีวัดสามปลื้ม
หรือเจดีนักเลงที่บริเวณกลางถนนโรจนะตำบลไผ่ลิง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ค่ะเป็นวงเวียนเลยโห
กว้างนี่สวยมากเลยนะซึ่งชาวชุมชนต่างในเขตเทศบาลเมืองอโยธยาเนี่ยนะ
เขาถือปฏิบัติสืบทอดกันมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะภายในงานก็จะมีพิธีสักการะองค์พระเจดี
มีการส่งน้ำพระประจำหมู่บ้านและก็ยังมีการร่วมกันห่มผ้าองค์พระเจดี
โดยผ้าที่ใช้ประกอบพิธีนะคะก็จะให้ประชาชนได้ร่วมกันเขียนชื่อลงไปก่อน
เพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้จากนั้นก็ยกขึ้นไว้เหนือศีรษะค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็แห่เวียนรอบเจดีทั้งหมดสามรอบด้วยกันโดยมีเสียงแตรวงสร้างความสนุกสนานตลอดการเวียนรอบเจดีเลยนะคะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมบรรยากาศความสนุกสนานหน่อยค่ะ
แม่การะเกดอะไรก็มากันเต็มเลยนะที่อายุทยาเนี่ยพี่หม่งพี่หมื่นมากันรวมแล้วเป็นล้านเลยคุณ

ขนาดนั้นเลยเหรออเจ้ามากันเป็นล้านเลยเหรอ

ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นประเพณีของชาวพระนครศรีอยุธยาที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานนะคะ
จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ขอพรรวมไปถึงสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีกันด้วยนะคะ
ความเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วยก็เหมือนการแบบว่าห่มผ้าให้กับเจดีค่ะ
เปลี่ยนผ้าใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
มากันเยอะกันแบบนี้นะครับก็ถือเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีไปในตัวด้วยนะครับ